ส่วนเหตุการณ์นี้อันตรายจากคนที่ทำทีมาเป็นพ่อค้า
ข้าวเกลียบไหมเจ๊ข้าวเกลียบไหมป้ามีข้าวเกลียบมาขายจ้า

ทำทีมาเป็นพ่อค้าสุดท้ายออกไลน์เป็นขโมยครับ

สองแสนนะ เยอะมาก เยอะขนาดนั้นเลย
ดูวงจรปิดหน่อยว่าเขาออกไลน์ทำท่าทำทายยังไง

แล้วแม่ค้าเขาก็ไม่ทันได้สังเกตไม่ทันได้ระวังตัวด้วยนะครับ

วงจรปิดที่ร้านขายของแห่งหนึ่งครับที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา

อ้างตัวเป็นพ่อค้าส่งข้าวเกลียบและขนมตามร้านค้าร้านขายของชามต่างจังหวัดนะ
เดินเข้ามาที่ร้านชวนแม่ค้าผู้เสียหายเนี่ยคุยฮะ
นี่แม่ค้าตอนแรกนั่งอยู่ตรงนี้เคาน์เตอร์ตรงนี้
มาตรงนี้เพื่ออะไรรู้แล้วอ๋อเงินอยู่ตรงไหนกระเป๋าวางไว้ตรงไหน
ของมีค่าอยู่ตรงไหนนี่แล้วหันมามองหันมามอง
ผู้ชายชุดสีแดงคนนี้ครับนี่ฮะพอหลังจากคุยเสร็จปั๊บ
เดินไปแถวตู้ไอติมทำเป็นเปิดหยิบไอติมฮะ
คือเล็งไว้แล้ว เล็งแล้วแล้วคุณเห็นซี่กรงไหม
ลูกกรงเหล็กมือมันเอื้อมได้นี่เอื้อมมือยาวเป็นแม่นาคเลยครับ
เอื้อมมือผ่านกรงเหล็กไปหยิบกระเป๋าของผู้เสียหาย
แล้วไอ้กระเป๋ามันก็เล็กจนผ่านซี่ลูกกรงได้ด้วย
ได้อีก ใช่แล้วเดินไปเนียนๆเลยจนแม่ค้าก็ไม่ทันสังเกต
กระทั่งพอเขาเดินออกไปถึงปั๊บเนี่ยแล้วเริ่มเอกใจหันไปดูฮะ
โอ้โหในกระเป๋านั้นปรากฏว่าที่เขาได้ไปมีอะไรรู้ไหมครับ

เดี๋ยวนี้ยุคนี้โจรผู้ร้ายมันชุกชุมไง

ปืนด้วยโอ้โหแม่ค้าพกปืนด้วย
ถ้าหากว่ารู้ก่อนไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของโจรมันจะเป็นยังไง
แต่นี่คือมารู้ตอนที่ได้กระเป๋าไปแล้วไง

ร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทองมูลค่ารวมแล้วกว่าสองแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกๆเจ็ดกันยาครับ
เจ๊สมพรเจ้าของร้านบอกว่าไม่คิดเลยว่าคนร้ายจะมาทำแบบนี้
พ่อค้าส่งข้าวเกลียบและขนมตามร้านต่าง

เวลาเข้ามาก็เหมือนพ่อค้าทั่วไปเลย
มาสอบถามข้าวเกลียบที่เคยมาส่งเป็นยังไงบ้าง
แล้วเราก็คุยไปแล้วก็บอกเขาไปว่าเออเก็บไว้นาน
บางทีมันเหนียวนะมันต้องเปลี่ยนยกพวงนะ
เดี๋ยวเพิ่มเงินร้อยสิบบาทอะไรแบบนี้

แต่เราบอกว่าเอออย่าพึ่งเลยยุคนี้ของมันก็ขายยากเนาะ

เพราะว่าต้องเอาเงินไปซื้อของมาลงที่ร้าน
พ่อค้า ตอนแรกก็มาในคราบของคนส่งข้าวเกลียบ
หลังๆออกไลน์มิจฉาชีพยืนยันว่า
ไม่เป็นไรหรอกนะแหมแม่ค้าเปลี่ยนนิดเดียวเอง

เดี๋ยวไม่งั้นมันเหนียวลูกค้าเขาไม่ชอบนะ
เอายังไงดีล่ะ ไปนั่งนับเงินที่โต๊ะให้

นั่นเลยเป็นที่มาไงฮะว่าทำไมตอนแรกถึงอยู่ที่โต๊ะไม้
แล้วขยับไปตรงมุมนู้นด้านซ้ายไปหั่นผักนั่นเอง
คนร้ายมันเห็นตอนแรกแล้วมันจ้องแล้วไงฮะ
วนเวียนอยู่แถวตู้ไอติมบ่นจะกินไอติมตัวเองไม่ได้เอกใจ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคนร้ายมันหยิบไปตอนไหนอะฮะ
จังหวะที่คนร้ายเดินไปขึ้นรถเนี่ยยังมองตามอยู่เลย

รู้อีกทีก็คือตอนเย็นที่ลุงเขากลับมาแล้ว
แฟนเจ๊เขาอะนะฮะมาที่ร้านแล้วหากระเป๋าไม่เจอ
เปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โห
เข่าแทบสุด มันเอาไปหมดเลย ค่ะ

สร้อยทองทั้งพระเลี่ยมทองทั้งเงินสดทั้งปืน
เหนื่อยสายตัวแทบขาดแล้วมาหยิบมือยื่นมือ
มาหยิบไปแบบนี้เลยเหรอลองฟังฮะ คิดว่าเขาเป็นคนส่งของมาส่งของอยู่เรื่อยๆไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ไง
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายนำหลักฐาน
ให้จับกลุ่มคนร้ายสองคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี

ลองดูภาพวงจรปิดที่เห็นหน้าชัดอีกสักครั้งก็ได้
เผื่อใครมีเบาะแสประสานแจ้งได้สพบ้านโพนะฮะ
ต้องจับให้ได้นะไม่รู้ว่าจะ ไปก่อเหตุที่ไหนอีกเนี่ย ใช่

จะเห็นมุมที่เห็นหน้าชัดอยู่มากันสองคน
ก่อเหตุทำทีเป็นพ่อค้าแต่สุดท้ายออกลายโจรนะฮะ
พวกนี้นี่ต้องจัดการยังไงดีเนี่ยคุณเพราะ